อบตมหาสนุก
มาสนุกสนานกันต่อนะครับกับอบตมหาสนุก
ช่วยกันชิมช่วยกันปรุงในช่วงอบต.ขอปรุง
อบตขอปรุง
ช่วงอบตขอปรุงครับเราจะแบ่งชาวบ้านออกเป็นสองทีม
กับการแข่งกันทำอาหารพื้นบ้านบนโจทย์ของคำว่าที่สุด
ซึ่งโจทย์ของเราในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือตำบะหนุนชอเหนือ
ใครทำรสชาติได้เหนือกว่ากันก็รับรางวัลไปเลย

ต้องบอกเลยครับว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูพื้นบ้านของชาวล้านนาครับ
โดยมีความเชื่อว่าหากได้ทานตำบะหนุนแล้ว
จะทำให้หนุนนำชีวิตและทำให้ชีวิตดีขึ้น
วิธีทำก็ไม่ยากครับเริ่มจากการหั่นขนุนอ่อนตามขวาง
แล้วนำไปต้มให้เปื่อย จากนั้นครับก็นำไปตำกับเครื่องแกงให้ละเอียด
ต่อมาก็ใส่หมูลงไปผัดจนสุกเพื่อใช้น้ำมันจากมันหมู
ซึ่งวิธีการนี้ครับเขาจะได้ไม่ต้องใช้น้ำมันพืชนั่นเองล่ะครับ
และขั้นตอนสุดท้ายครับก็ใส่เครื่องแกงที่ตำกับขนุนเสร็จแล้วเนี่ย
ลงไปผัดให้สุกเท่านี้ก็ได้ตำบะหนุนแล้วล่ะครับ
แนะนำท่านคณะกรรมการกันก่อนนะครับผมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ท่านแรกนะครับนี่ครับผม ท่านผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ
และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองสระบุรีคุณสมจิตกองสุขครับ
ผมสงสัยนิดเดียวครับ ท่านผอครับ ท่านผอตามอัธยาศัย

หมายถึงว่าใครจะมาเรียนก็ได้นอกระบบตามอัธยาศัยเหรอครับ

ครับ คำอัธยาศัยกศนคืออยากเรียนต้องได้เรียนครับพี่ อ๋อ

กศนเราให้โอกาสคนที่ขาด โอกาสอยู่แล้ว ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าอยู่ตำบลหมู่บ้านไหนก ศนเราบริการถึงที่ครับครับ

เช่นเรียนอยู่ สมมติว่าครูให้ท่องเอ่อกอไก่ถึงฮอนกฮูกเราก็ท่องแค่ขอขวดแล้วเราก็เลิกได้ไหมครับ
อันนี้ก็คงตามใจเกินไป อ๋อ

แต่เรื่องอาหารน่ะทีมอาหารท่านโอเคไหมฮะ
ก็พอจะรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ทำไม่ เป็นคุณ
คือทำไม่รู้แต่ถ้าชิม รู้แน่
คุณลิงจะถามท่านผอว่าลิ้นท่านยังใช้ได้หรือเปล่า
อีกหนึ่งท่านครับท่านคณะกรรมการที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับ
ท่านนายกอบตดาวเรืองครับ ท่านสว่างสามปลื้ม
อีกหนึ่งท่านนะครับผม คุณหน้าคุณตากันอยู่แล้วนะครับผม
คุณสุนารีราชสีมาครับ
เรื่องอาหารการกินโอเคไหมครับผม
โอ้โหเรื่องชิมเรื่องลิ้นนี่ไม่ต้องห่วง
โอ้ลิ้นนะขอโชว์นะฮะขอโชว์นะฮะลิ้นของคุณสุนารีแพรวพราวขนาดไหน

ทำไมเหรอคะละละคะละละคะละละ
ตอนนี้นะครับมีคณะกรรมการแล้วนะครับ
มีเมนูที่จะต้องทำด้วยนะครับ
ต้องมีทีมผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับ
ไปพบทางด้านโน้นนะครับน้องพลอย

น้องพลอยไม่ได้ เจอกัน นานเลยนะครับ ใช่ แล้ว
หนึ่งอาทิตย์เองค่ะพี่ขา
ทางด้านนู้นไม่น่ากอดเหมือนทางด้านนี้เลยนะครับผม

ชื่อคุณอะไรครับ คุณรัตนาทำอาหารมากี่ปีแล้ว ชื่อรัตนาเจ้า ก็ทำมาตั้งแต่ใหญ่เป็นส
มาเนาะแม่เปิดก็สอนมาป้อก็สอนมาทำ ทำ
ตั้งแต่ใหญ่ คือตอนเล็กไม่ได้ทำ

เราใช้อะไรที่จะไปชนะเขาครับ
เอาหน้าตากันแล้วกันนะเจ้าดูทีมเนี่ยหน้าตา

ไม่ยากเลยครับใช้หน้าตาเพื่อจะชนะฝั่งนู้นนะครับผม

หน้าตาเขาจะสามารถสู้ได้ไหมนะครับผม
โอ้โห หน้าตาสู้ไม่ได้แต่ prop เยอะมากนะครับผมอะแม่ขยับมาหน่อยจ้ะ

เจ้า เจ้า ชื่อชื่ออย่างเจ้าสวัสดี เจ้า

แล้วทำอาหารให้สามีกินขอ

สามีบ่ชอบทานอาหารนอกบ้านค่ะ คิดว่า
ก็เครื่องเทศค่ะ อืมอะแล้วขนุนอะ ฮะขนุนอะ ขนุนนี่แหละค่ะคือวัตถุ

ต้นขนุนทั่วไปก็คงจะยากครับ
ทีมงานเราใจดีหามาให้แล้ว

เรานำไปซ่อนไว้ที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยยวน
บ้านอาจารย์ทรงชัยที่อยู่ใกล้นี่แหละครับ
ไปดูกันดีกว่าว่าทั้งสองทีมเนี่ยเขาจะหาเจอกันไหม

ในบ้านที่มีความเป็นไทยยวนมากที่สุดในตำบล

ด้านนี้จะไหวไหม
นุนเนี่ยคิดว่าจะไปหิ้วไหวไหม

เหรอตอบยังไม่ไหวเลยนะครับ
เมนูชื่อว่าตำบ่าหนุนโชเหนือ

ลุยเลย ค่ะตามพลอยมาเลย ญ
ภารกิจตามหาขนุนได้เริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะครับ

ทั้งสองทีมก็ได้ขึ้นรถพลิกอัพ

ไปค่ะ แม่ ก่อนไป ก่อน

ขอหาขนุนหน่อยค่ะ
ลองหาดูตามในครัวมีเปล่าไม่รู้ครับ
ตอนนี้ทีมสีฟ้าเขาเริ่มหาที่ใต้ถุนบ้านครับ
เพราะแม่เนี่ยเขาคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้นี่แหละ

หรือว่าจะอยู่ในนี้โถ่เอ้ย

เอาเป็นว่าเราไปรอดูกันต่อดีกว่าครับ
เลยค่ะ แม่คิดว่ามันจะอยู่ตรงส่วนไหนของบ้านหลังนี้อะ

อยู่ไหนคะ ขนมอยู่ไหนคะ โถ

เล่นตะโกนหาขนุนแบบนี้
นี่มันไม่ใช่ผีขนุน

เอาเป็นว่าตอนนี้เราหันไปดูทีมสีส้มกันบ้างดีกว่าครับ

นกจ๋านกจ๋าเห็นหนุนไหมจ๊ะ

ทีมสีส้มนี่เขาก็งงไม่แพ้กันครับ

มันจะไปได้คำตอบไหมล่ะครับเนี่ย

เลยขอมานั่งพักเอาแรงก่อน
พ่อจ๊ะเห็นขนุนไหมจ๊ะแถวเนี้ย

บอกทางลายแทงให้เข้าไป

ไม่เห็นมีเลย อ้าวแต่พ่อบอกว่าอยู่ในนี้อะ ดูดีๆเด้อ มีมาดูให้ทั่วถึง อะเจอแล้ว
ดันซ่อนอยู่ในเรือนริมน้ำ ใครนะมันช่างคิด
เอามาซ่อนอยู่ในตู้โบราณตัวนี้แม่

ทีมสีฟ้าเนี่ยต้องขอขอบคุณพ่อนิรนามคนนี้ครับ
อุตส่าห์บอกทางเป็นลายแทงให้เข้าไป
ไม่งั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะหาเจอกันหรือเปล่าล่ะครับ
สีส้มก็เจอกับเขาสักทีแม่โอ้โหเล่นซ่อนไว้ใน
นะครับเนี่ยที่แม่เขาเอกใจ
เมื่อทั้งสองทีมได้ขนุนกันแล้วครับเราก็ต้องรีบเดินทาง
เพื่อที่จะกลับไปทำตำบะหนุนโชว์เหนือ
ใครจะทำรสชาติได้เหนือกว่าเป็นผู้คว้าเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท

อบตมหาสนุก